คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวกับเราสองคนกันต่อในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
เอาละครับวันนี้นะฮะในช่วงเวลานี้เราจะไปดูเรื่องของชาวบ้านสี่คน
แล้วก็สุนัขอีกสามตัวนะฮะที่หลงป่าไปนะครับ
ป่าที่อยู่ด้านหลังบ้านป่ามะกรูดนะครับ
อยู่ในพื้นที่ของเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ตามหากันมาหลายวันเมื่อวานนี้เจอแล้ว
เจออยู่ในพื้นที่ป่าลึกเข้าไปจากจุดที่เข้าไปเนี่ยเกือบสิบกิโลเมตร
แต่ว่ายังพาออกมาไม่ได้ และวันนี้คือวันที่ไปรับมา ค่ะ
ไปรับออกมาจากป่าเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เฮลิคอปเตอร์เนี่ยไป นี่อันนี้เป็นภาพเมื่อวานตอนที่ทหารเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป ใช่ค่ะ
เพื่อจะไปดูนะเพราะว่ามีคนรายงานว่าเห็นไฟควันป่า
ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่บนเฮลิคอปเตอร์ก็พูดเสียงตามสายตะโกนลงไปว่า
ถ้ามีคนอยู่ให้ส่งสัญญาณแล้วน้องอายุสิบสี่ถอดเสื้อแกว่งเลย
บอกให้ถอดเสื้อแล้วก็โบกให้หน่อยถ้าเกิดใช่เสื้อแกว่งเลย
ต้องเนี่ยฮะเขาเห็นควันไฟเนี่ยมันขึ้นออกมาจากป่าแบบนี้นะครับ
เฮลิคอปเตอร์เที่ยวแรกที่ไปเนี่ยเจอแล้วล่ะแต่ยังยังคิดว่าเออจะลงไปแบบไหนอะไรยังไง
ก็เลยบินกลับมานะครับในการที่จะวางแผนกันแล้วก็รอบสองเมื่อวานนี้ไป
เนี่ยเอาฮอของทหารไปเพราะว่าเขามีเครื่องขยายเสียง
แล้วก็บินลงไปพยายามให้ใกล้ที่สุดแล้วก็พูดคุยผ่านกัน
ก็ผอมอิดโรยเลยแหละ

คือภาพเนี่ยมีหลายช่วงหลายตอนตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้

วินาทีนี้อีกสักครั้งหนึ่ง
แล้วพูดคุยผ่านเครื่องขยายเสียงผ่านกันว่าใช่แน่

น้องจะหนีไปไหนนะเดี๋ยวเขาเอาเครื่องมารับน้อง อยู่ที่เก่านะครับน้อง เดี๋ยวดูว่าเครื่องมา
ได้ไหมชายไทย
เมื่อวาน นะแล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบนึงแล้วก็โยนขวดนงขวดน้ำอะไรไว้ให้ ใช่ค่ะ
จะได้แก้หิวแก้โหยกันแล้วบางที
มีหน่วยพลร่มที่เขาก็โรยตัวลงไปแล้วไปอยู่ด้วยทั้งคืนนะเพื่อที่
เคลียร์พื้นที่ทำลานจอดฮอชั่วคราว
แล้วก็มารับวันนี้นะครับนี่นะฮะ

เขาก็ไปอยู่ด้วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วหลังจากเจอจุดแน่
นอนเพราะว่าจะได้ไม่กลัวกันใช่
ค่ะ ถูกต้องเพื่อ อ่าเดี๋ยวต้องอยู่อีกคืนนึงไง

เตอร์จอดไม่ได้ ไม่ได้ ใช่ฮะ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับสี่คน

หลงป่าอยู่ในเทือกเขา

จอมปลวกอยู่ด้านหลังหมู่บ้าน

คม ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าอะค่ะ
แล้วก็หากันเรื่อยมานะฮะจน

กับสุนัขสามตัวปลอดภัยดี

กับห้วยปอยน้อยห่าง

เรียนบ้านป่ามะกรูด เก้าจุดห้า กิโลเมตร
กิโลเมตรครึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้เจอเรียบร้อย
นะครับแล้วก็มีหน่วยรบพิเศษมี
แพทย์มีเจ้าหน้าที่กู้ชีพแปดนาย
โรยตัวลงไปอยู่ด้วยไป
ช่วยเหลือเอาเสบียงอาหารไปให้เอาแผ่นฟอย

อีกคืนหนึ่งนี่นะฮะ กลางคืน

ตามตามอ่า ที่สูงครับ ที่สูงครับ
เขาแล้วเขานอนเขาเขานอน

ครับ ครับ พี่ผู้หญิงแกก็จะจะเฝ้ากอง

ครับจะค่อยอ่อนเพลียเรื่อย ตัวเด็กอะคะ
ตัวเด็กก็โอเค

ครับโละโละโละ ครับ ไอ้โรคนี้กระทิงอะไร

ผมกระทิงเจอที่นอนแค่นี้ครับ

นอนประกบ ครับ ผู้อ่าผู้ที่ผู้ผู้ที่หลงป่า

นี่นี่คือชุดพี่ๆ

ค่ะนะฮะโอ้โหทั้งร่อง

ใช่ เห็นไหมนี่นะฮะทหาร

ปลอดภัยให้ด้วยอยู่กันหนึ่งคืนแล้ววันนี้

นะครับที่เข้าไปช่วยไปลำเลียงทั้งหมดออกมานะฮะ

สายวันนี้ครับ

น้ำเกลือกันเรียบร้อย เพราะว่าอ่อนเพลียกัน ใช่ค่ะ

ครับนี่มีภาพที่เขา

ลิคอปเตอร์ด้วยใช่ไหม นี่นะฮะอันนี้คือ น่า

แล้วก็สุนัขสามตัวขึ้นมานะ
ทั้งหมดก็อ่อนเพลียฮะเจ้าหน้าที่ก็ให้น้ำเกลือกันนะครับ
แล้วก็พาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ออกมาจากป่านะครับ
ชาวบ้านทั้งสี่คนนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเด็กชายปัญญาน้อยอินอายุสิบสี่ปีหรือว่าน้องโบ๊ทนะครับ
มีนายวิโรธชัยชนะอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
นางแดงชัยชนะอายุสี่สิบห้าปีทั้งสองเป็นสามีภรรยากันนะครับ
แล้วก็มีนางทองรัฐกัญญาประสิทธิ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
ทั้งสี่คนนี้ก็เป็นเครือยาศกันหมดนะฮะ
สุนัขสามตัวเนี่ยมีเจ้ามอมมีเจ้าดำและอีกตัวหนึ่งชื่อปีเตอร์
นี่นะฮะระหว่างที่นั่งเฮลิคอปเตอร์ออกจากป่า
เพื่อจะกลับบ้านเนี่ยเห็นไหมฮะนี่นางแดงนะครับ
ก็นั่งกอดสุนัขมาตลอดนะสุนัขตัวนี้นะครับ
น้ำตาไหลไปด้วยด้วยความดีใจนี่นะฮะ นี่ค่ะ
หลงป่ากันอยู่หกวันใช่ค่ะคือทุกคนก็เป็นกำลังใจ
แล้วก็ชื่นชมคือทั้งเจ็ดชีวิตนะคะคือเขาอยู่ด้วยกันดูแลซึ่งกันและกัน
แม้กระทั่งสุนัขถูกต้องไม่ได้ปล่อยให้วิ่งหนีตะเลิศหายไปในป่า
นึกออกไหมคะ นะเห็นไหม โอ้โหความเครียดความกดดันนะ ใช่
ตอนนั้นก็ผมว่าทุกคนก็คงคิดกันไปหมดอะ
หกวันหกคืนอะยิ่งกลางค่ำกลางคืนเนี่ยโอ้โหมันมืดนะป่าเนี่ย
จริงค่ะแล้วก็เนี่ยเด็กอายุแค่สิบสี่อย่างนี้ สิบสี่เองฮะ
เป็นหลานก็ไปช่วยเนี่ยฮะ ใช่
ลุงลุงป้าป้าเขาหาของป่า นี่เจ้านี่ก็ไปด้วย
ใครเป็นใครเดี๋ยวไล่ให้อีกทีนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ดูบรรยากาศขณะที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ทหารที่ไปช่วยเขาก็ได้สอบถามนะค่ะบอกโอ้โห
หกวันหกคืนเนี่ยตั้งแต่สิบสองพฤษภาคมเนี่ย
หลงอยู่ในป่านี่อยู่กันยังไงใช้ชีวิตยังไง
คนจุดไฟ อันนี้เป็นคนจุดไฟอะ
แล้วกินยังไงกินข้าวหาอะไรกินยังไง
ผลไม้กินลูกไม้ป่า มีตลอดทางเลยใช่ไหม น้ำไม่มี มีอะไรนะ กินผลไม้กินแบบลูกมะไฟ จ้ะ อ๋อโอเคโอเค นอนกันยังไงนะครับ นอนกันยังไง นอนกับพื้นกับดินนั่นแหละ ดีใจไหมดีใจไหม ตกใจ ได้กลับบ้านแล้วโอเค

เดี๋ยวรายละเอียดเราลงให้อีกทีครับทุกผู้ชมครับ
ฟังภาพบรรยากาศบนเฮลิคอปเตอร์ก่อน
นาทีชีวิตเนี่ยโอ้โหนะฮะ พอมาถึงลานจอดเฮลิคอปเตอร์ครับ
เสียงปรบมือโหร้องแสดงความดีใจของชาวบ้านของครอบครัว
นี่โอ้โหนะฮะ นี่ครับ หลังจากนั้นก็เป็นภาพของการวิ่งเข้าไป กอดกัน ดีใจกัน
นี่ฮะโอ้โหนะครอบครัวของทุกคนแล้วครับทั้งสี่คนเนี่ย
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของน้องโบ๊ทนี่ไปกอดลูกชาย
พาเดินไปส่งถึงรถพยาบาลที่เขามารอรับอยู่

เพื่อนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ อ่า นี่ฮะตรงเนี้ยครับ
เห็นไหม น้องโบ๊ทเนี่ยพ่อกับแม่นี่กอดร้องไห้

ค่ะ ยินดีต้อนรับนะครับพี่ๆทั้งสี่คนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยมาแล้วยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับ นะครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว

ยินดีต้อนรับกับป้านะครับ

ดีใจตื้นตันไปกับเขาด้วย ที่เขารอดชีวิตกันมาได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นายบุญยืนน้อยอินกับนางนันน้อยอินเนี่ยคือพ่อกับแม่ของน้องโบ๊ทนะฮะ
ที่มารับลูกชายถึงเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วช่วงที่เข้าไปรับตัวที่ป่าคุ้มโป่งนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ได้คุยกับ หนึ่งในทหารกรมรบพิเศษที่สี่นะครับ
โรยตัวลงไปไปช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็อยู่กับชาวบ้านทั้งสี่คนด้วย
ก็ได้พูดถึงความตื้นตันใจที่ไปช่วยทั้งหมดออกมาได้นะครับ
เนี่ยฮะ ทหารที่ไปช่วยนะครับบอกว่า ตอนที่ไปเจอทุกคนเนี่ย
ก็พบว่าทุกคนยังมีแรงนะครับยังมีเรี่ยวแรงในการเดินได้อยู่
สภาพจิตใจยังโอเคอยู่แล้วแต่ละคนก็ดีใจที่เห็นทหารมาช่วย
เห็นเจ้าหน้าที่มาช่วย ทุกคนก็ยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่
อย่างทหารท่านนี้เนี่ยบอกว่าประโยคแรกที่เจอนะน้องโบ๊ทนะ
โบ๊ทเด็กชายวัยสิบสี่ปีเนี่ยบอกกับพี่ทหารเลยบอกว่า
ผมคิดว่าผมจะตายอยู่ที่นี่ซะแล้วนะฮะพี่ทหารก็เลยตอบกลับมาว่า
ไม่เป็นไรรอดแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ
ก่อนที่ช่วงสายวันนี้ครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ก็อยู่เป็นเพื่อนหนึ่งคืนนะครับ
สายวันนี้ กองอำนวยการก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
บินไปเอาชุดอุปกรณ์พวกเครื่องตัดถ่างเครื่องตัดย่า มาส่งให้กับชุดที่อยู่
ตั้งแต่เมื่อคืนที่เป็นชุดโรยตัวเพื่อใช้ตัดถางนะครับ
เรื่องของต้นมงต้นไม้หรือว่าย่าอะไรพวกนี้นะครับ
เพื่อทำลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว นี่นะฮะตรงจุดนี้นะครับ
แล้วสิบเอ็ดนาฬิกาเฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับ
ก็บินมาแล้วก็ลงไปลำเลียงทุกคนออกมาอย่างปลอดภัยนะฮะ
บินมาถึงลานตากมันบ้านน้ำพรมใช้เป็นลานจอดฮอชั่วคราวในเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง
แล้วก็มีรถพยาบาลสี่คันมารอรับแต่ละคนนำตัวส่งโรงพยาบาลวังทองทันที
เอาน้ำเทให้มันมันกินทีเดียวนะสามขวดตัวเดียว

มันสงสัยมันน่าจะหิวน้ำมาก
ไอตัวสีดำนะมันกิน

นี่ฮะช่วยทั้งสุนัขช่วยทั้งคน
ใช่ค่ะปลอดภัยหมดเลยทั้งเจ็ดชีวิตค่ะ
และเมื่อสักครู่นี้พอได้เห็นภาพ
วินาทีที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอด แล้วก็ผู้ที่หลงป่าแล้วได้รับการช่วยเหลือลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แล้วได้ไปเจอ ครับ
พี่น้องเนี่ยมันคือภาพที่เราไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกยังไงเนอะ
ภาพจังหวะตรงเนี้ยทีมข่าวของเราอะค่ะ
ที่ได้รับความช่วยเหลือจนปลอดภัย
แล้วก็ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ที่เขาทุ่มเทในการค้นหา
ภาคพื้นดินทั้งเดินแบบโอ้โหบนอากาศไปในป่าที่แหล่งน้ำเนี่ยเขาก็ทำงานเต็มที่
ถือว่าคือเจ้าหน้าที่เองเขาก็ทำงานจนสำเร็จ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับพี่ชาย

เขาบอกว่าต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนจริง
ที่ช่วยเหลือผู้ที่หลงป่าทั้งหมด
ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถือว่ารวดเร็ว นะคะ ครับ
ไปฟังเสียงนายวัญชัยค่ะพี่ชายของนายวิโรธ
ที่ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะก็เป็นพี่ชายของผู้สูญหายอะนะ
เขาก็ขอบคุณที่เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ ผมไม่มีคำจะเอ่ยอะไรครับผมตื้นตันใจหมดแล้วครับผม ผมดีใจครับผมขอบคุณ สื่อมวลชนทุกแขนงท่านกำนันตำบลโนนแอ่นนะครับดีใจครับผมทั้งสี่ชีวิต มันอยู่ในอ้อมอกผมแล้วตอนนี้
ด้านนายบุญยืนน้อยอินและนางนันน้อยอินพ่อกับแม่ของเด็กชายปัญญาหรือน้องโบ๊ทนะคะ
จากภาพเมื่อสักครู่ที่ได้เจอหน้าลูกชายแล้วโผล่เข้าไปกอดร้องไห้เนี่ยนะคะ
แล้วพากันไปที่รถของโรงพยาบาลก่อนที่จะคุยกับทีมข่าวเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่เห็นความรู้สึกแบบนี้ทีมข่าวบอกโอ้โหทีมข่าวเองก็ดีใจไปด้วยอะ
ก็เลยได้ขออนุญาตคุยกับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องโบ๊ทนะคะ ดีใจสุดๆเลยครับ
มันก็ เกิดมาในชาติใหม่เลยภูมิใจกับผู้นำ ทุกส่วนทุกหน่วยเลยแล้วงั้นนะครับตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอะไรทหาร มูลนิธิทุกทุกหน่วยทุกกอง อยากจะขอขอบคุณมากๆเลย ที่อุตส่าห์มาช่วยสละมาทำ
เอาชีวิตแรกชีวิตไม่ใช่ทำกันด้วยใจ
อืม ไปบนไอ้จะให้เขาบวชให้แล้วก็บนหัวหมูบนไก่บนเหล้าเขา
คุณผู้ชมคะและจากเหตุการณ์นี้นะคะอีกหนึ่งสิ่งที่คุณผู้ชมถามถึง
แล้วก็พูดถึงเยอะมากก็คือเจ้าสุนัขทั้งสามตัว
เจ้าปีเตอร์เจ้ามอมเจ้าดำ
ก็อยู่กับเจ้าของ ครับ

แล้วก็อยู่ด้วยกันรอดปลอดภัยเนี่ยนะคะทั้งสามตัวนี้นะคะครับ
ทีมข่าวไปคุยกับจ่าสิบเอกนัทธวัฒน์ขุนชุ่ม
สังกัดกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่สาม
กองพันธุ์ปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ก็บอกว่าตอนแรกที่บินค้นหาค่ะสังเกตเห็นคน
ตอนแรกคิดว่าเป็นหน่วยกู้ภัยที่ไปค้นหา
พอสังเกตดีเห็นสุนัขก่อนเลย
รู้ว่าเป็นกลุ่มคนที่หลงป่าครับ
เห็นสุนัขสีดำสองตัวนอนเฝ้าคนอยู่นะคะ
ดูสินอนเฝ้าคนอยู่
ก็ทำให้นึกขึ้นได้ว่าคนที่หลงป่าเขามีสุนัขไปด้วยสามตัว
มั่นใจว่าที่เห็นไม่ใช่หน่วยกู้ภัยที่ลงพื้นที่ไปค้นหา
สิ่งที่เห็นคือชาวบ้านที่หลงป่านี่เอง
ก็เลยพูดใส่ลำโพงให้ถอดเสื้อแสดงตัว
นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าที่ช่วยเหลือทุกคนรอดชีวิตมาได้

สุนัขเขาอาจจะคิดว่าเอาสงสัยพวกเจ้าหน้าที่เหมือนกัน

เป็นเพราะเจ้าปีเตอร์กับเจ้ามอมอะ

นี่ค่ะทำให้ช่วยได้ทั้งหมดทั้งเจ็ดชีวิตนะคะ
เราก็คิดว่าเป็นเจ้าที่กู้ภัยครับทีแรก
ก็เลยสังเกตว่าเขาบอกว่าหมาสองตัว
ไก่ตัวแดงตัวหนึ่งครับน้องน้องก็มองเห็นว่ามันมีหมาสองหมาดำเนี่ยครับสองตัวมันนอนอยู่ครับเพราะว่า
มันตัดกับพื้นพอดีครับก็เลยมั่นใจว่าใช่แน่ก็เลยบอกให้เขาถอดเสื้อ

ตอนมันเห็นพี่มันทำยังไงมันเห็น
มานอนเฝ้าพี่คนหนึ่งอยู่อะครับ
มันมันนอนหมอบอยู่แล้วพี่เขานั่งอยู่พี่ผู้หญิงอะครับ
แล้วไอ้สองตัวนี้มันเฝ้าแต่ผมไม่เห็นตัวนั้น
เพราะว่าสีมันเหมือนพื้นนะครับใช่ครับผม

ชื่ออะไรนะครับ นี่ปีเตอร์ปีเตอร์ ไอ้หมี ปีเตอร์ ไอ้หมี
มองมอมมอมมอมมอมมอมมอมมอมเป็นไงเข้าป่าอีกไหม นี่ไงคะ
เจ้าปีเตอร์กับเจ้าดำก็คือสุนัขขนสีดำ
นอนเฝ้าคนอยู่แล้วมองเห็นจากเฮลิคอปเตอร์แต่ไกลเลย
เพราะว่ามอมนี่เขาตัวสีน้ำตาลแดง

สีพื้นสีดินใช่อ่านี่ค่ะแต่ทั้งสามตัวก็อยู่ด้วยกันไม่ไปไหนเลย
ใช่ค่ะครับในบุญเหลือบารมีในอำเภอวังทอง
นายเสน่ห์พลรบกำนันตำบลวังนกแอ่นก็ช่วยกันขอร้องให้
ญาติญาติปลีกตัวออกมาก่อนนะคะให้เจ้าหน้าที่พยาบาลนำตัวทั้งสี่คน
ส่งไปให้คุณหมอตรวจดูอาการทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจด้วย
ที่โรงพยาบาลวังทองก็ไปกับรถของโรงพยาบาลพิศนุเวศ
และโรงพยาบาลวังทองนะคะจัดเตรียมไว้สี่คันสำหรับทั้งสี่คนเลยค่ะ

นี่ก็เป็นภาพอีกวินาทีนะครับทุกผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาร่วมปฏิบัติการค้นหาตั้งแต่วันแรก

นี่ก็ต้องชื่นชมด้วยนะครับชุดนี้นะฮะ
คือไม่ใช่แค่มีชุดที่ไปเจอหรือว่าไปอยู่ด้วยกลางป่า

โอ้โหมีอีกมากมายหลายชุด
ใช่เขาตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการเลยคุณภาคภูมิเพื่อที่จะค้นหาคนหลงป่า
ทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองของอุทยานชุดกู้ภัยกู้ชีพชาวบ้านอีก

คือชุดกู้ภัยที่มาร่วมปฏิบัติภารกิจค้นหาชาวบ้านทั้งสี่คนกับสุนัขสามตัว
ตั้งแต่วันแรกเนี่ย คือเขาถึงขั้นหลั่งน้ำตาแห่งความดีใจมาเลยนะฮะ ภูมิใจครับภูมิใจกับน้องทุกคน ที่ทำภารกิจสำเร็จ
ผู้ประสบภัยปลอดภัยนะครับ ภูมิใจครับมีหัวหน้าที่ดีครับ นะครับไม่เคยทิ้งลูกน้อง พวกเรารักกันครับ วันนี้
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านที่หลงป่าด้วยนะครับ
หนึ่งในผู้ที่หลงป่าก็คือนายแดงชัยชนะนะครับ
นางแดงชัยชนะนะฮะเธอบอกว่าเธอคือคนที่จุดไฟให้สัญญาณกับเจ้าหน้าที่นะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเห็นควันไฟนะครับ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขไปคุยด้วยนะครับ
ตอนนี้มาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยนะฮะเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วได้รับอนุญาตให้คุยด้วยนะครับ
นางแดงบอกว่าเข้าป่าไปเก็บของป่าไปเก็บเห็ด
ก็ไปกับสามีก็คือนายวิโรธแล้วก็หลานชายก็คือน้องโบ๊ท
กับพี่สาวของเธอพี่สาวก็คือนางทองรัฐนะฮะ
นางแดงบอกว่าเธอเป็นคนเดินนำหน้านะฮะ
ตอนที่เข้าไปเก็บเห็ดไปหาของป่าเมื่อสิบสองพฤษภาคม
แต่ปรากฏว่ากลับหลงป่า เธอก็บอกกับทุกคนว่า
เออ เราหลงป่าแล้วล่ะ หลงทางแล้ว
คงต้องช่วยกันหาทางออกจากป่าให้ได้
หลังจากนั้นนางแดงบอกว่าได้คุยกันแล้วก็ตัดสินใจ
เดินต่อไปเรื่อยก็แล้วกัน คิดว่าเดี๋ยวคงจะเจอหมู่บ้านนะฮะ
เพราะว่าตอนที่เข้ามามันก็เข้ามาจากหมู่บ้าน
คิดว่าเออคงจะไม่น่าไกลอะไรเท่าไหร่
เดี๋ยวเจอหมู่บ้านเราค่อยไปขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น
แต่ในใจเนี่ยนางแดงบอกว่าตอนนั้นยอมรับว่าก็กลัวนะ
กลัวมากด้วยกลัวว่าจะต้องมาตายในป่ากันหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้กลับไปเจอลูกที่อยู่ที่บ้าน
ระหว่างทางเนี่ยนะครับนางแดงบอกว่ามีอะไรที่กินได้นะ
เก็บมากินหมดนะเจอหัวปลีเจอหยวกกล้วย
นี่เก็บมากินเดินไปเจอต้นมะไฟก็เก็บมะไฟ
ย่ามตุนเอาไว้ก่อนตุนให้ได้มากที่สุดนะฮะ
มีวันหนึ่งฝนตกฮะ ตกอยู่สองวันนะ
แล้วช่วงที่ฝนตกเนี่ยนี่ครับท่านผู้ชมครับ
อึงอ่างมันออกมานะ ก็เลยไปจับอึงอ่างมาย่างกินกัน

ก็ยังดีที่มีพวกอุปกรณ์ที่จะจุดฟงจุดไฟอะไรได้นะครับ
อึงอ่างมาย่างกินประทังชีวิตน้ำล่ะน้ำดื่ม
น้ำดื่มที่เอาไปก็หมดก็ไปหาตักน้ำจากลำห้วยมาดื่มกัน
เพื่อให้มีชีวิตรอดให้ได้นี่ครับ
นางแดงบอกว่าทุกวันที่อยู่ในป่านะฮะ
ก็มีความหวังว่าต้องมีคนมาช่วย
ก็พากันเดินไปเรื่อยยอมรับว่าเดินแบบไม่รู้จุดหมาย
แต่ในใจเนี่ยเป้าหมายก็คือต้องรอดกันให้ได้นะครับ
ตอนนั้นก็ตัดสินใจบนบานสารกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
ว่าขอให้ออกไปให้ได้ถ้าออกจากป่าไปได้อย่างปลอดภัย
จะถวายหัวหมูหนึ่งหัวถวายไก่หนึ่งตัวถวายเหล้าขาวหนึ่งขวด
แล้วช่วงที่เดินไปก็พยายามทำร่องทำรอยต่างเอาไว้
เพื่อให้เป็นที่สังเกตของคนที่เข้ามาค้นหา
จนเมื่อวานนี้นะครับตัดสินใจบนบานกับเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นครั้งที่สอง
คือเคยบนไปแล้วครั้งหนึ่งนะแต่เมื่อวานเนี่ยบนครั้งที่สองแล้วกัน
เพราะว่ายังไม่มีคนมาช่วยสักทียังออกไม่ได้สักทีนึง
โอ้โหบนไปได้ไม่นาน ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์

ไม่เคย
ไม่ว่าไม่เคยว่าเขา
มีแต่เวลาเข้าไปก็ลูกมาขอหาอยู่หากินอะไรก็พูดไป
เสียงฮอก็ไม่ได้ยินเพิ่งได้ยินเมื่อวาน
เมื่อเช้าตอนตอนสักสามโมงเย็นหรือบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ
หนูก็บนเลยบอกให้ถ้าว่าออกจากป่านี้ได้
หรือว่าเจอพูดเจอคนเขาพาออกไปได้แล้ว

แก้ที่นี่แหละแก้ที่จะ
จะไม่ไปแก้แบบถ้าเจอเลยเนี่ยจะเลี้ยงปู่

คือจะไปแก้ตรงจุดที่เราเขาไปเจอเราหรือว่าไง
ไม่ใช่ค่ะเอาแค่ป่าตีนเข่าแถวนี้
อ่านี่ฮะก็เอาแบบที่คุณพี่แดงบอกอะ

ครับอ่าส่วนสามีของนางแดงนะครับ

บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ก็ไม่เข้าใจว่าอะไรที่ทำให้หลงป่ากันได้
ความจริงแล้วเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เดินกันนะ

คือตอนที่เข้าไปเนี่ยสิบสองพฤษภาคม
รู้ว่าหลงแล้วสิบสามพฤษภาคมภรรยาก็คือนางแดง
ตอนนั้นโทรศัพท์ยังมีสัญญาณอยู่นะแล้วก็ยังมีแบตเตอรี่อยู่
โทรไปบอกญาติว่าเออหลงป่านะเดี๋ยวยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไปรอกันที่ใต้ต้นตะเคราะห์ก็แล้วกัน อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
แต่รอไปแล้วก็ไม่มีใครมา คือในป่ามันเขาคงหากันไม่เจอใช่ไหมตอนนั้นตัดสินใจนอนรออยู่นะ
ดีครับ สามีของนางแดงเนี่ยนายวิโรธบอกว่า ฝันฮะ
ตอนที่นอนรออยู่ฝันว่ามีชายร่างใหญ่กำยำมาบอกว่าถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็ไม่มีใครมาเจอหรอก ให้เดินต่อไปข้างหน้า
พอเขาตื่นมาเขาก็เอกใจว่าเอ๊ะทำไมชายร่างใหญ่กำยำในฝัน
ถึงมาบอกว่าให้เดินหน้าต่อไป ทั้งทั้งที่นายวิโรธเนี่ย
ใจเขาบอกว่าเขาอยากจะหยุดรออยู่ตรงนี้ อยากรอตรงนี้มาก
เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่สามารถโทรไปบอกญาติได้เนี่ย
บอกว่าจะหยุดรออยู่ที่ใต้ต้นตะเคราะห์ค่ะอ่า
ก็กระวนกระวายใจว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีสุดท้ายเลยตัดสินใจ
เอาเดินก็เดินเดินต่อไปออกจากพื้นที่ตรงนั้น
เดินต่อไปข้างหน้าพร้อมกับกล่าวขอเข้ามาลาโทษเจ้าป่าเจ้าเขา
ว่าหากทำอะไรผิดไปพลาดไปเนี่ยลูกหลานก็ต้องกราบขอเข้ามาด้วย
ขอให้ช่วยให้ออกจากป่านี้ไปให้ได้
หลังจากนั้นที่เดินออกไปเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าเขาเดินหลงเข้าไปในป่าลึกเข้าไปอีก
ก็คิดกันต่อว่าจะเอายังไงดีจะทำยังไงถึงจะออกไปได้
เพราะว่าคิดว่ายังไงเนี่ยจะต้องมาตายในนี้ไม่ได้
จะต้องออกไปให้ได้จะเสียชีวิตไม่ได้
เพราะว่ายังมีภาระที่ต้องดูแลลูกดูแลครอบครัวอีก
สุดท้ายก็มาถึงเมื่อวานนี้อยู่กันโอ้โหหลายวันหลายคืน
เมื่อวานนี้ นายวิโรธกับนางแดงสองสามีภรรยาตัดสินใจ
บนบานสารกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
แล้วก็พระธาตุศรีสองรักที่จังหวัดเลย
ขอให้ช่วยออกจากป่าไปให้ได้
ก็จะเอาอะไรไปแก้บนอะไรเนี่ยอย่างที่นางแดงเขาบอกนะครับ
หลังจากบนบานเสร็จเหมือนกับมีอะไรดนใจ
ให้เดินย้อนกลับไปทางเดิม ที่เดินผ่านมา
เพราะว่าหลังจากเดินแล้วมันรู้สึกมันลึกเข้าไปเรื่อย
ก็เลยเดินย้อนกลับมาทางเดิม
เดินย้อนออกมาได้สักหนึ่งถึงสองชั่วโมง
ก็มาเจอเฮลิคอปเตอร์ได้ยินเสียง

แล้วก็ส่งสัญญาณกันแล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้ในที่สุด
ยายามเดินเดินไปเสร็จปุ๊บก็มันก็หลุดวูบหายออกไปจากบริเวณที่เราจะกลับ ปกติไปกับแฟนแฟนก็บอกว่าเราไปเช้าบ่ายเราก็กลับได้
ผมก็ไม่เข้าใจว่า อะไรเกิดขึ้นมันวูบออกไปเลยครับ ไฟมัน
ก็เป็นป่าดงใหญ่เป็นป่าไผ่ฮึบอะไรไปเรื่อยนะครับ มีทางช้างทางอะไรไปเรื่อยคนเดินบ้างไม่เดินบ้างพอโล่งเสร็จตันตันโล่งอยู่นะครับ
ก็คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ให้ออกได้
คือกลางวันก็เดินเดินเดินเดินไป
เย็นมาก็หาแหล่งน้ำพักกันแล้วก่อไฟนอน
ด้วยความที่ว่ายังไงผมก็ตายไม่ได้
พ่อผมต้องมีภาระครอบครัวที่ต้องดูแล
ยังไงต้องออกให้ได้แต่ก็ออกไม่ได้จริง
แฟนเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
ถ้าเป็นป่าเจ้าเขา ขอขมาลาโทษ
ถ้าพูดผิดอะไรไปเขาก็บ่นว่า
ขอบนหัวหมูหัวนึงแล้วก็เหล้าขวดนึง
แต่ผมก็นึกในใจว่าองค์ห้าสิ่งทรงรัก
คนทุกอย่างเหตุการณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมถือท่านศักดิ์สิทธิ์ว่า
ถ้าผมออกไปได้ผมจะถวายต้นพึ่งให้สิบต้น
สิ้นหวังไหมครับตอนนั้น ไม่ สิ้นหวังครับ
เพราะคิดอย่างเดียวว่าหนึ่งลูกต้องมาก่อน
ครอบครัวต้องอยู่ได้ผมต้องไม่ตาย ผมต้องออกให้ได้
ถึงว่า ดีใจมากเลยครับ
พอได้ยินเสียงฮอเสร็จปุ๊บก็แฟนก็ก่อไฟ
ก่อไฟเสร็จปุ๊บสามรอบเขาก็ยังไม่เจอผม

พอรอบที่หกปุ๊บผมก็ถอดเสื้อสีแดงครับ

นายวิโรธก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งที่เขากับญาติญาติต้องหลงอยู่ในป่าหกวันหกคืนเนี่ย
เป็นเพราะไปล่วงเกินเจ้าป่าเจ้าเขาโดยไม่รู้ตัวก็ได้
แต่เท่าที่ฟังเนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือสติ

ที่เขาบอกเล่าให้ฟังเนี่ยเดินหลงลึกเข้าไปก็ลองย้อนออกมา
หรือว่าจะ ลองตั้งสติกันแล้วก็มีเป้าหมายว่าเราต้องออกไปให้ได้

ไม่ทอดทิ้งกันส่วนคนที่อยู่ข้างนอกก็ไม่ทอดทิ้ง
หาแบบทุกวันทุกคืนแบบไม่ลดละความพยายามเลย
น้องโบ๊ทครับทุกผู้ชมครับน้องโบ๊ทเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่ไปด้วยนะครับ
เด็กชายปัญญาน้อยอินบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปคุยด้วย
บอกว่าดีใจมากที่สามารถรอดชีวิตออกมาจากป่าได้
และจากนี้ไปเนี่ยโบ๊ทบอกว่าโบ๊ทจะไม่เข้าป่าอีกแล้ว
แล้วทีนี้ก็พูดเขาบอกให้ถอดเสื้อ ก็เลยถอด
แล้วเขาบอกให้หมุน แล้วเขาบอกรอพี่อยู่นี่นะเดี๋ยวพี่มาช่วย

แล้วพอมาถึงลานคนเต็มเลย
ดีใจครับมาเห็นแม่น้ำตาไหลครับ
ไห้นะพี่เราร้องไห้เลยได้พูดพอเจอ

โผล่จากแม่มากอดเลยครับ แม่แม่แม่ว่ายังไงบ้าง รอดแล้ว ต่อไปจะเข้าป่า

นี่ฮะคุณกิติศักดิ์ก็บอกว่าได้ข่าวว่าตอนอยู่ในป่าเนี่ยเจออะไรกินได้กินหมด
หวกกล้วยหัวปลีนะอึงอ่างเอามาย่างกินเป็นยังไงบ้างอึงอ่างเนี่ยโบ๊ท
โบ๊ทบอกว่าเออมันก็อร่อยดีนะพี่ อร่อยมากด้วย นี่นะฮะ
นางทองรัฐกัญญาประสิทธิ์นะครับ ซึ่งป่วยเป็นโรคความดันกับเบาหวานด้วยนะเป็นโรคประจำตัวนี่ก็เป็นหนึ่งในผู้หลงป่านะครับ
บอกว่าตอนที่หลงป่าอยู่เนี่ยกลัวมาก คิดว่าที่ต้องมาหลงป่าน่าจะเป็นเพราะเจ้าป่าเจ้าเขาที่อาจจะไปลบหลู่กันโดยไม่ตั้งใจนะครับ
นี่ฮะ นอนอยู่นะฮะที่โรงพยาบาลเนี่ยครับ เธอบอกว่า ตอนนั้นเนี่ย คนที่ไปค้นหากันเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เรียกกันตลอด
ส่งเสียงพยายามส่งเสียงจากเครื่องขยายเสียงหรือว่าอะไรเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย แต่ทำไมพวกเธอถึงไม่ได้ยินถึงไม่เห็นเลยเนี่ย
มาเจอมาเห็นเมื่อวานได้ยินเสียงฮอก็เมื่อวานนี้เอง
มันไม่มีใครสักคนเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไปกันเนี่ยหนูคงไม่ได้กลับบ้านกันนะ มันไม่เจอใครเลย ค่ะไม่เจอใคร ไม่เจอใครเลย
หนูก็คิดว่าถ้ามีคนไปเรียกไม่ได้ยินก็กลัวว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรมาบังไว้ก็คงคิดกันอย่างนั้น
หนูก็สองเพิ่งวันสองวันผ่านมาหนูก็ ชวนกัน กราบขอโทษขอโทษขอให้ลูกได้กลับบ้านเถอะ
ทองรัฐนี่อายุสี่สิบเจ็ดปีนะฮะบอกกับคุณกิติศักดิ์ว่าที่เข้าป่าไปในครั้งนี้เนี่ยนี่คือการเข้าป่าครั้งแรกนะฮะ
ไปเก็บของป่าไปหาของป่าครั้งแรกก็หลงป่าเลยแต่โชคดีรอดออกมาได้ก็เลยบอกว่านี่เป็นครั้งแรกและจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย จะไม่เข้าป่าอีกแล้วนี่นะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ออกปฏิบัติการกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตั้งศูนย์อำนวยการร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายบ้านป่ามะกรูด
มีการวางแผนแล้วก็เดินหน้าค้นหาผู้สูญหายแบบต่อเนื่องเลย
ภาคพื้นดินส่งทีมค้นหาไปสิบชุดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนายกระจายกำลังในรัศมีสิบตารางกิโลเมตร
ค้างคืนกันในป่าหลับกันในป่าตอนกลางคืนตื่นมาเดินหาต่อแบบนี้ค่ะ
นี่คือเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินนะคะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานมีรายงานว่ามีกลุ่มควันไฟ
คล้ายกับไฟไหม้แถวต้นไม้
คาดว่าน่าจะไหม้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง
อยู่บริเวณป่าคุ้มโป่งใกล้กับคลองปอยน้อย
ห่างจากจุดศูนย์อำนวยการประมาณเก้ากิโลครึ่ง
ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ทีมค้นหาภาคพื้นดิน
พยายามจะเดินไปกำลังเดินไปแต่ยังไม่ถึงจุดนั้น
เจ้าหน้าที่ก็เลยขึ้นบินดูค่ะ
รอบแรกเจอกลุ่มควันจริงแล้วก็บินกลับมาหารือกันที่ศูนย์อำนวยการ
ก็ดูแผนที่เพื่อที่จะบินกลับไปอีกรอบหนึ่ง
ทีมค้นหานำโดยพลตรีจาตุรงค์เชื้อคำฟูผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สาม
พลตรีทวีศักดิ์วงทวีทรัพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบ
ก็ประชุมวางแผนการลงพื้นที่ไปนะคะ
พอบินกลับไปในรอบที่สองเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่สาม
ก็คือลำที่ติดเครื่องขยายเสียงบินไปเป็นรอบสอง
รอบนี้นายวัญชัย อายุหกสิบสามปีพี่ชายของนางแดงกับนางทองรัฐที่หลงป่าค่ะ
อาสาไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วย
รอบที่สองนี้ห่างออกจากจุดเดิมที่มีต้นไม้ไหม้เป็นตอดำค่ะ
ประมาณกิโลหนึ่งนะคะไปเจอกลุ่มควันไฟอีก
วัญชัยที่ไปด้วยก็เลยมั่นใจว่าจุดนี้แน่
คือจุดที่น้องสาวและหลานชายของเขาอยู่
เจ้าหน้าที่บินไปถึงจุดที่เจอกลุ่มควันไฟนะคะในรอบที่สองก็เลยลดระดับการบินลง
เจ้าหน้าที่ประกาศส่งสัญญาณให้กับคนที่ศูนย์หาย
ว่าถ้าใช่สี่คนที่หลงป่าจริงส่งสัญญาณตอบกลับมาหน่อย
เจ้าหน้าที่พูดเลยว่าให้ถอดเสื้อแล้วโบกให้เจ้าหน้าที่เห็น
ทั้งสี่คนก็ทำตามค่ะถอดเสื้อแล้วโบกเลย
วินาทีนั้นทุกคนที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ก็มั่นใจว่า
ทุกคนปลอดภัยดีทั้งสี่คนและสุนัขสามตัว
ขยับไปไหน
อยู่ที่เดิมก่อไฟใหญ่ก่อไฟไว้ก่อไฟกองใหญ่
ที่อยู่ด้านล่าง

แล้วถ้าใช่สี่คนนั้นให้

ถอดเสื้อแล้วโบกมือให้พี่หน่อย
ย
นี่ค่ะโดยเฉพาะนายวัญชัยที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์กับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ที่เป็นญาติของผู้ที่หลงป่าเขาบอกว่าคือดีใจ
จนเกือบจะปลดล็อกเข็มขัดแล้วกระโดดลงไปหา
คือลืมตัวว่าตัวเองอยู่บนเฮลิคอปเตอร์คือดีใจขนาดนั้น
นี่นะคะ คือเจ้าหน้าที่ต้องให้ไปด้วยเพื่อช่วยชี้จุด
ใช่นะคะปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะ
ลิคอปเตอร์ก็บินต่ำลงในระยะความสูงจากพื้นดินสี่ร้อยฟุต
บินกลับไปจุดที่พบกลุ่มควันไฟบริเวณป่าคุ้มโป่ง
ห่างจากศูนย์อำนวยการไปเก้ากิโลครึ่งนะคะ
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีเจ้าหน้าที่เจ็ดนายพลเรือนหนึ่งคน
มีนักบินสองนายก็คือพันโทสกล บุญรุนโพเป็นนักบินที่หนึ่ง
พันตรีประจิตทองอินนักบินที่สอง
ด้านหลังที่นั่งแถวแรกคนแรกคือสิบโทธันวาเรือนใจ
สังกัดกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่สาม
กองพันธุ์ปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ถัดมาจากสิบเอกนัทวัฒน์ขุนชุ่ม
สังกัดกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่สาม
กองพันธุ์ปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
คนนี้คือคนที่ประกาศนะคะตามภาพเมื่อสักครู่นี้
จ่าสิบเอกโรเบิร์ตมาฉายช่างเครื่อง
ส่วนที่นั่งแถวสองของโซนด้านหลัง
คนที่นั่งริมหน้าต่างเสื้อสีฟ้าฟ้าคือนายวัญชัยนะคะ
พี่ชายของนางแดงและนางทองรัฐ
ต่อมาก็คือดาบตำรวจเจริญจันรักพบหมู่จราจรสพเมืองอุดรธานี
ท่านนี้คืออาสามาช่วยนำอุปกรณ์กู้ภัยมาช่วยจากจังหวัดอุดรธานี
สิบเอกสุภาชัยแสนสุภาสังกัดกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่สาม
องพันธุ์ปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
คนนี้คือคนถ่ายคลิปนะคะที่ทำให้เราได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้
พอไปถึงจุดคุ้มป่าโป่งเจ้าหน้าที่บินต่ำลงแล้วประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ก็คนประกาศคือจ่าสิบเอกนัทวัฒน์ สิบโทธันวาเป็นคนที่เห็นสุนัขวิ่ง ครับ
จ่าสิบเอกนัทวัฒน์เห็นสุนัขเหมือนกันก็เลยยืนยันว่าใช่แน่
ส่วนนายวัญชัยเสื้อสีฟ้าก็ยืนยันว่าใช่แหละใช่ญาติผม
ทุกคนก็เลยเฮลั่นกันทั้งเฮลิคอปเตอร์นะคะ
ก็พอยืนยันชัดเจนแบบนี้จ่าสิบเอกนัทวัฒน์ก็ประกาศให้ทั้งสี่คน
อยู่ตรงจุดเดิมอืมอย่าขยับไปไหนครับสุมไฟกองใหญ่ใหญ่เอาไว้
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้กับเจ้าหน้าที่อย่าไปไหนเดี๋ยวกลับมาช่วย
ขวดน้ำลงไปหกขวดนะคะครับช่วงค่ำเมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ย้อนกลับไป
โดยส่งทีมหน่วยรบพิเศษเจ็ดนายพร้อมเสบียงอาหาร
โรยตัวลงไปในจุดที่พบเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน
แล้วก็นำตัวออกมาช่วงเช้าวันนี้นะคะ
คือจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของโชค
ของความโชคดีหรือว่าเรื่องของสิ่งที่เราจะมองไม่เห็นอะไรพวกนี้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ก็แล้วแต่ความเชื่อ
แต่ในหลักของการช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยเห็นได้ชัดว่าความพร้อม
การช่วยเหลือการวางแผนยุทธศาสตร์ต่างในการค้นหาของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
จะเห็นความพร้อมที่เขาติดไปเห็นไหมมีขวดน้ำมีอะไรเครื่องขยายเสียงเขาวางแผนไปแล้ว
เขาจะต้องไปช่วยแบบไหนอะไรยังไง
ที่สำคัญก็คือในแง่ของจิตวิทยา

พอเจอเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาจะต้องบอกยังไง

ให้ทำตัวแบบไหนให้ทำอะไรยังไงบ้าง
จะได้ช่วยเหลือกันได้แล้วก็ไม่หลงกันอีกค่ะนะ
เราได้คุยกับทหารที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์นะครับท่านผู้ชมครับ
ทหารนายที่ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงจากบนเฮลิคอปเตอร์
จาสิบเอกนัทวัฒน์ขุนชุ่ม
สังกัดกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่๓
กองพันธุ์ปฏิบัติการจิตวิทยา
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
นี่คือนายทหารที่ประกาศส่งสัญญาณให้กับผู้ที่หลงป่า
ว่าต้องทำแบบไหนอะไรยังไงส่งสัญญาณกันยังไง
แล้วให้ทำตัวยังไงระหว่างการรอรับความช่วยเหลือ

หลังจากที่ได้ทำการขึ้นบินแล้ว
แล้วก็ประกาศให้ผู้สูญหายส่งสัญญาณกลับมา
มั่นใจว่านี่คือบุคคลที่หากันอยู่จริง
ตอนนั้นทั้งดีใจแล้วก็ตื้นตันใจเป็นอย่าง
มากที่ถือว่าภารกิจเนี่ยใกล้สำเร็จเพราะว่าหาเจอตัวแล้ว
หลังจากที่สองสามวันก่อนหน้านี้ขึ้นบินค้นหาทางอากาศมาหลาย
รอบแต่ว่าไม่เจอไม่พบ ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกท้อใจแล้วก็
เห็นใจญาติของผู้ที่เขาเฝ้ารออยู่ที่ข้างหลังนะฮะเพราะว่า
ต้องมาบอกข่าวญาติทุกวันว่าไม่เจอไม่เจอนะครับตอนเนี้ยหลัง
จากที่ภารกิจสำเร็จรู้ร่วง จ่าสิบเอกณัฐวัฒน์บอกว่ารู้
ภูมิใจและดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในปฏิบัติการ
ค้นหาผู้สูญหายที่หลงป่าแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
อย่างสมเกียจและภาคภูมิใจภารกิจประสบความสำเร็จ จ่าสิบ
เอกณัฐวัฒน์บอกว่า ยังรู้สึกภูมิใจด้วย ที่อุปกรณ์ของ
กองทัพอย่างเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ที่มาจากเงินภาษีของ
ประชาชนได้ถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ก็ผมบอกว่าถ้าถ้าพี่อยู่แถวนี้พี่โรดป้าแดงเรา
ก็น้องโบ๊ทอยู่แถวนี้ให้ สุมไฟกองใหญ่ใหญ่เพื่อให้ฮอ
ได้เห็นควันไฟได้เห็นจุดที่พี่อยู่ตรงนี้แล้วก็หาไหม
ไผ่มาเคาะให้เกิดเสียงเจ้าที่จะได้เข้าไปรับตัวท่านตอน
นี้เลยนะครับ ไม่ครับตอนหลังจาก หลังจากนั้นก็เสียงมาเลย
อีกประมาณยี่สิบนาทีครับเพราะว่ากองไฟกว่าที่มันจะ
ขึ้นขึ้นมาอีกอะครับมันใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน
ทั้งสองวันที่ที่บินทั้งสองวันก็ยอมรับว่าเหนื่อย
อยู่ครับแต่ว่าพอเจอแล้วทุกอย่างมันก็หายไปหมดเลยครับ
ผมจริงๆผมรู้สึกว่า ผมทำงานที่คุ้มค่ามากครับ
ดีใจที่สุดนะครับเพราะว่าผมถือว่าคนใน
ประเทศไทยคือครอบครัวของผมเหมือนผมไปตามหาพ่อแม่
ผมเหมือนกันนะครับแล้วก็ดีใจตรงที่ว่าเครื่องมือที่
เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นภาษีจากประชาชนนะครับ โดยกอง
บกเอามาใช้แล้วเกิดคุ้มความคุ้มค่ามากที่สุด
ผมภูมิใจมากเลยครับ
ขณะที่พันโทสกลบุญรุนโพนักบินเฮลิคอปเตอร์กองทัพภาค
ที่สามนะครับซึ่งเป็นนักบินที่หนึ่งที่ขับเฮลิคอปเตอร์
ยู เอช เจ็ดสิบสอง ลาโกต้าลำเมื่อวานนี้ฮะบอกว่าเป็นปฏิบัติการร่วม
ของทุกฝ่ายที่ประสบความสำเร็จตอนที่เห็นควันไฟที่ก่อ
ขึ้นมาตามที่ได้แจ้งให้กับผู้หลงป่าก่อไฟเนี่ยตอนนั้น
สภาพพื้นที่ป่าเป็นป่าสูงก็ต้องให้เขาแสดงสัญลักษณ์ถ้า
เป็นคนหลงป่า ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา แล้วตอนนั้นก็ให้เด็ก
เนี่ยถอดเสื้อเด็กก็ถอดเสื้อแล้วก็โบกเสื้อ แล้วก็สังเกต
เห็นสุนัขที่อยู่แถวนั้นก็เลยยืนยันได้แน่ชัดว่านี่คือ
กลุ่มผู้สูญหายเพราะว่าเขามีสุนัขไปด้วย ตอนนั้นดีใจ
มากที่ค้นพบถือว่าเป็นความสำเร็จของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ส่วน
นายวัญชัยอายุหกสิบสามปีพี่ชายของนางทองรัฐ แล้วก็นางแดง
นะครับที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปกับทหารด้วย ตอนนั้นพอเห็นบอกว่า
ได้ยืนยันว่าเป็นน้องแน่นอนเพราะว่านั่งเครื่องไปสองรอบเนี่ย
รอบแรกไม่เห็นตัวรอบสองเห็นน้องสาวนะก็เลยส่งสัญญาณ
นะครับแล้วก็บอกให้กลุ่มคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยโบกไม้โบก
มือหรือว่าถอดเสื้อให้หน่อยนะครับดีใจมากที่ได้เจอทุก

เป็นการแสดงไม่ใช่เป็นการ ปฏิบัติงานร่วมทุกฝ่าย
ครับที่ประสบผลสำเร็จนะครับ ครับ อืมทางที่ที่เขาเห็นฮอนี่เรา
สังเกตเห็นอะไรบ้าง สังเกตเห็นควันควันไฟที่เขาก่อขึ้น
ตามที่เราได้แจ้งเขาว่าให้ก่อไฟนะครับ ซึ่ง เป็นเป็นพื้นที่ที่
ป่าสูงเป็นต้นไม้สูงนะครับถ้าไม่ก่อไฟเนี่ยเราจะสังเกตไม่
เห็นเลยเนื่องจากป่าไม้สูงมากครับ เห็นควันไฟเห็นควันไฟ
เป็นจุดสังเกตครับ แล้วเขาก็โบกเสื้อ อ่าเราให้เขาแสดง
แสดงสัญลักษณ์ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่หลงป่าไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยให้เขาแสดงสัญลักษณ์ด้วยกันให้เด็กถอดเสื้อนะครับซึ่งเด็กปฏิบัติตามถอดเสื้อแล้วเราสังเกตเห็นหมานะครับสุนัขสองตัวเป็นสุนัขสีดำนะครับซึ่งเป็นการยืนยันว่าเป็นผู้สุนหายแน่นอนนะครับรู้สึกยังไงไหมครับก็ด
ทวีศักดิ์วงทวีทรัพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าเปิดเผยว่า ทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเข้ามาช่วยค้นหาตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคม ทีแรกก็มุ่งเป้าค้นหาไปทางฝั่งทิศตะวันตกของป่าที่เขาไปกัน จนไปเจอร่องรอยของผู้สูญหายในรัศมีสิบตารางกิโลเมตร กระทั่งวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมก็ยังไม่เจอร่องรอยเพิ่มเติมอะไรเลยนะฮะก็เลยมาฉุกคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เจอ
ก็ไปถามลุงคนหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญในการเดินป่าในพื้นที่แถวนี้ ก็เชิญมาสอบถามว่าเออมันเป็นไปได้ไหมถ้าตอนเขาเข้าไปเนี่ยเขาไปฝั่งตะวันตกก็จริงแต่ถ้าเขาเดินเดินไปแล้วเขาจะไปทางฝั่งตะวันออกอะ อ่าไปอีกฝั่งหนึ่งเลยเนี่ย ลุงคนนี้เขาก็บอกว่าเออมันก็เป็นเป็นไปได้มีสิทธิ์เป็นไปอืม ได้ ก็เลยไปขออนุญาตนายอำเภอบอกว่าขอเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะบินไปตามร่องน้ำนะไปตามอีกฝั่งหนึ่ง ก็ไป ค่ะ
ต่อไม้ ที่มันไหม้อยู่ไหม้ไฟอยู่นะ ก็เลยคิดว่าเอออาจจะใช่ต่อมาทีมค้นหาก็เลยวางแผนแล้วก็ทำการบินไปแถวจุดพื้นที่แถวนั้นอีกครั้ง ไปกับพี่ชายของผู้สูญหายด้วยคราวนี้นะครับปรากฏว่าไปเจอกลุ่มควันกลุ่มใหม่ห่างจากจุดไฟไหม้ตอไม้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็บินกลับลงมาวางแผนกันอีกรอบนึง เอาแผนที่
มีทางเดียวก็คือในเรื่องของการที่จะใช้อากาศยานฮอ
แต่เนื่องจากว่าถ้าใช้ พอต้องทำสนามลงนะครับถึงถึงถึงส่งทีมเนี่ยเข้าไปทำสนาม
แต่มันต้องใช้เวลาเมื่อเมื่อวานเริ่มทำตั้งแต่เมื่อวานครับ
แล้วก็มาเสร็จเมื่อตอนเช้าประมาณสักสิบโมงครึ่งนะครับแล้วเราก็ใช้อากาศยานสองลำเนี่ยไปรับ
แต่ว่าอากาศยานที่รับของผู้ประสบเหตุเนี่ยทั้งสี่ท่านกับสุนัขเนี่ย
เราใช้อากาศยานลำเดียวจากกองทัพภาคที่สามครับท่านแม่ทัพให้ให้นำอากาศยานเข้าไปรับ
ก็ใช้เวลาบินเข้าไปแล้วก็บินออกมาเนี่ยไม่เกินสามสิบนาทีที่ที่

แต่ว่าในขั้นต้นที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็มีชุดประถมพยาบาลเข้าไปดูแลอยู่แล้ว
ก็สภาพอาการก็ปลอดภัยดีครับไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับ
ดิฉันขอสรุปเหตุการณ์และลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเก้าโมงเช้าค่ะ
ชาวบ้านสี่คนไปหาของป่าบนเทือกเขาขมิ้น
และถ้ำเขาขุนอภัยอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
สภาพพื้นที่ป่าเป็นป่าทึบนะคะแล้วก็มีภูเขาสูงชัน
นาฬิกาโทรบอกญาติว่ากำลังจะกลับแล้ว
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาสิบสามนาฬิกา
นางแดงโทรศัพท์ไปบอกลูกสาวว่าหลงป่า
อยู่ใกล้ป่าตะเคราะห์น้ำดื่มเหลือแค่ครึ่งขวด
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนายอำเภอวังทอง
เจ้าหน้าที่อุทยานอบตวังนกแอ่นกู้ภัยชาวบ้าน
ก็ระดมกำลังค้นหานะคะครับ
พฤษภาคมได้มีการตั้งกองอำนวยการค้นหา
ที่โรงเรียนบ้านป่ามะกรูดปูพรมค้นหาภาคพื้นดินและทางอากาศ
พฤษภาคมเก้านาฬิกาได้มีการเสริมกำลังค้นหากองทัพภาคที่สามส่งเฮลิคอปเตอร์มาสนับสนุน
นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือบริเวณใกล้ป่าตะเคราะห์
มีรอยเท้าคนรอยเท้าสุนัขและรอยต้นไม้เป็นแบบเหมือนรอยจุดไฟไม่ไหม้อยู่นะคะ
พฤษภาคม สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงชาวบ้านสี่คนและสุนัขสามตัว
มาที่ลานตากมันบ้านน้ำพรมค่ะมาพบกับคนในครอบครัวอย่างปลอดภัย
รวมเวลาปฏิบัติการค้นหาหกวันนะคะ ชุดปฏิบัติการค้นหาก็ประกอบไปด้วย ครับ
กองทัพภาคที่สามเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเจ้าหน้าที่อำเภอวังทองเจ้าหน้าที่อบตวังนกแอ่น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจสภแก่งโสภาชาวบ้านและนายพรานในพื้นที่ก็มาช่วยกันค่ะ ครับ
ทีนี้เรามาดูล่าสุดหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับว่าอาการของแต่ละคนทั้งสี่คนที่หลงป่ากันมาเนี่ย
หลายวันหลายคืนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ นะฮะรวมทั้งความเป็นอยู่ของสุนัขทั้งสามตัวด้วย
เพราะว่าหลายท่านอาจจะเป็นห่วงว่าเออตอนนี้มันเป็นอยู่ไหนเป็นยังไงนะครับ
ทั้งสี่คนตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลวังทองที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านภูมิในการโรงพยาบาลวังทองนะครับบอกว่าจากการประเมินอาการเบื้องต้นของทั้งสี่คน
ตอนนี้มีอาการปกติดีแล้วนะครับก็อาจจะมีอ่อนเพลียไม่มีแรงจากการขาดอาหารขาดน้ำแล้วก็เกลือแร่
ทางทีมแพทย์นะครับได้ให้น้ำเกลือนะครับแล้วก็ต้องตรวจดูเรื่องของการติดเชื้อ
หรือว่าเกลือแร่ในร่างกายว่าอยู่ในระดับไหนนะครับคาดว่า ตอนนี้นะอาการก็น่าจะปลอดภัยดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ
ทั้งสี่คนจะนอนพักที่โรงพยาบาลวังทองหนึ่งคืนนะครับหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นก็คือพรุ่งนี้เดี๋ยวจะประเมินอาการติดตามอาการกันอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะครับ
เราได้คุยกับลูกสาวของนายวิโรธและนางแดงชัยชนะนะครับบอกว่าสามวันแรกที่ค้นหาแล้วยังไม่เจอเนี่ยแต่ตอนนั้นในใจก็ยังเชื่อว่ายังไงต้องเจอพ่อกับแม่แล้วก็เจอน้าทองรัฐรวมทั้งหลานชายก็คือน้องโบ๊ทอย่างแน่นอนเพราะแม่กับพ่อเคยเข้าไปเก็บเห็ดไปหาหน่อไม้บนเขาแห่งนี้บ่อย พอพ้นวันที่สามไปทีนี้เริ่มเครียด เพราะพ่อกับแม่ไม่ได
เตรียมอาหารน้ำดื่มอะไรไปมากนะครับก็เริ่มกังวลนะถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับนะนี่ลูกสาวบอกนะครับแต่ลึกก็ยังเชื่อว่ายังไงก็น่าจะรอดปลอดภัยออกมากันได้
เข้าสู่วันที่ห้าวันที่หก ทีนี้เริ่มใจคอไม่ดีไปใหญ่แล้วเริ่มทำใจแล้วว่า สงสัยจะเจอหรือเปล่า จะกลับออกมากันได้หรือเปล่านะ
หรือว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องของสัตว์ป่าสัตว์ดุร้ายจะไปเจออะไรไหมข้าวปลาอาหารน้ำดื่มจะหากินกันยังไง
ก็เลยไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่าหากพ่อแม่แล้วก็น้าแล้วก็หลานชายกลับออกมาได้ จะถวายไก่ต้มหนึ่งตัว
หัวหมูหนึ่งหัว แล้วจะให้หลานชายไปบวชแก้บนให้ กระทั่งเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มาบอกว่าเจอทุกคนแล้วนะครับ
รวมทั้งสุนัขสามตัวด้วยยังมีชีวิตยังปลอดภัยตอนนั้นเหมือนยกภูเขาออกจากอก
ลูกสาวของนายวิโรธกับนางแดงบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยแม้จะชำนาญเส้นทางในป่านะคือแม่เนี่ยชำนาญมากกว่าพ่อ
เพราะพ่อเนี่ยเป็นคนหล่มศักดิ์เพชรบูรณ์แต่แม่เนี่ยคือคนในพื้นที่แต่ทุกครั้งที่พ่อกับแม่เข้าไปเนี่ยคือจะกลับออกมาเนี่ยจะกลับออกมาไม่เกินสองทุ่ม
แต่วันนี้ไอ้วันแรกที่หงป่าเนี่ยคือไปแล้วแบบไม่กลับออกมาเลย ค่ะ ใช่เหมือนยก

คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชำนาญทางเพราะเขาไม่ได้เกิดที่นี่
แต่คุณแม่เนี่ยคือค่อนข้างจะชำนาญกว่าคุณพ่อมากเลยค่ะ
แต่เข้าไปทุกครั้งคือไม่มีการหลง
หรือถ้าหลงคือเขาก็กลับในช่วงเย็น
อย่างมากก็คือสองทุ่มถึงบ้านค่ะไม่เกินนั้น
บอกว่าหาทางออกไม่เจอแล้วเขาเห็นแบบ
พอเขาเดินไปเรื่อยแล้วเห็นเหมือนถนนอย่างนี้
เขาก็จะเดินหาว่าถนนตรงนั้นอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็เดินขึ้นไป Cik.
ส่วนแม่ของน้องโบ๊ทนะครับ
น้องโบ๊ทวัยสิบสี่ปีบอกว่าปกติลูกชาย
จะเก็บผักเก็บเห็ดอยู่ริมน้ำแถวหมู่บ้าน
แต่สำหรับป่าเนี่ยในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
ลูกชายไม่เคยเข้าไปนะครับที่เข้าไปครั้งนี้เนี่ย
ครั้งแรกของน้องโบ๊ทเลยก่อนที่ลูกชายจะเข้าป่าไป
ก็ไม่ได้บอกด้วยนะไม่ได้บอกอะไรไว้นะครับมา
ไม่รู้มาก่อนว่าลูกเนี่ยจะเข้าไปเก็บของในป่ากับน้าค่ะ
แล้วลูกก็พาสุนัขไปด้วย ตอนนั้นแม่บอกว่าแม่ไปทำนา
กลับมาบ้านอีกทีเอ้าลูกไม่อยู่บ้านนะมารู้ข่าวอีกที
ลูกหลงป่าโอ้โหหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
กระวนกระวายใจไปตามผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีการเกณฑ์คนในหมู่บ้าน
ช่วยกันไปหาในป่าไปหาลูกหากับแล้วก็หายาดที่หลงกันนะครับ
กระทั่งมีคนในหมู่บ้านคนหนึ่งอันนี้แม่น้องโบ๊ทบอก
บอกว่าคนในหมู่บ้านคนนี้เขาจะเป็นคนที่มียานพิเศษมีสัมผัสพิเศษ
มาบอกว่า ถ้าเกิดว่า แม่เนี่ยเดินไปหน้าถ้ำไปขอเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เจอลูกชายกับญาติญาตินี่นะฮะ
ส่วนสาเหตุที่หลงป่าเข้าใจว่าไม่ลูกชายก็ต้องเป็นญาติคนอื่น
อาจจะไปพูดจาลบหลู่ใส่เจ้าป่าเจ้าเขาทำให้เจ้าป่าเจ้าเขาไม่พอใจ
ก็เลยมาบดบังตาทำให้มองไม่เห็นเวลาที่มีใครเข้าไปหาก็หาไม่เจอ
ไกลไม่ได้ไปแล้วเที่ยวไปข้างบ้านไปแถวโคงข้างบ้านไปบ่อย
แต่ขึ้นเขาอย่างนี้ไม่เคยก็ไปไล่กลับมาก็ไปหาผักเอาหมาไปกันว่างั้นนะ
เมื่อวานนี้บอก เพิ่งได้ยิน ไม่คิดว่าเป็นไปได้
ขณะที่ในเพียรกัญญาประสิทธิ์สามีของนางทองรัฐนะฮะ
นางทองรัฐนี่ก็เข้าป่าครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
บอกว่าตอนนั้นในเพียรเนี่ยเขาออกไปทำงานก่อสร้างที่ต่างอำเภอ
ส่วนนางทองรัฐภรรยา ส่วนมากเวลาอยู่บ้านจะไปหาเห็ดข้าว
ไปหาหน่อไม้เอาไปขายตามตลาดนัด
แต่วันนั้นภรรยาเนี่ยพอไปเก็บเห็ดแล้วไม่กลับมาที่บ้าน

ตลอดหนึ่งสัปดาห์ของการค้นหาเนี่ยก็เครียดมาก

หากภรรยาออกมาจากป่าได้อย่างปลอดภัย
จะถวายเหล้าขาวกับหัวหมูหนึ่งหัวนะ
ตอนนี้ไปแก้บนเรียบร้อยแล้วเจอปุ๊บแก้บนปั๊บเลยนะ
ก็สอบถามภรรยาภรรยาบอกว่า
ตอนที่หลงป่าเนี่ยก็คิดว่าจะขอสู้ตายเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้นะ
แต่หากเลยสิบวันไปแล้วยังไม่ออกมาจะขอยอมตายนะ
ถ้าสู้ไม่ไหวเนี่ยหากต้องใช้ชีวิตในป่าเนี่ยคงสู้ไม่ไหว
คืออาจจะขอยอมตายในป่าดีกว่าอะไรประมาณอย่างนี้
เขาอาจจะคิดอะไรของเขาไปหลายสิ่งหลายอย่าง
ภรรยาที่ตอนที่หลงป่าอยู่
ทุ่งแสลงหลวงนะครับ นายเพียรบอกว่ามีความเชื่อกันว่าหากใครไปลบหลู่ไปทำอะไรให้เจ้าให้เจ้าที่ไม่พอใจ ก็จะถูกทำให้หลงป่า ถึงขั้นเสียชีวิตก็มี

เคยมีคนเข้าไปหาของป่าแล้วก็หลงป่ามาก่อน
แต่ตอนนั้นหาทางออกจากป่าไม่ได้

จะกลับบ้านครับมันก็ มืดแล้วครับ
ออกจากป่าไม่ได้เพราะว่าไฟก็ไม่มีครับ แล้วเขาบอกไหม

กว่าจะอดข้าวอะไรนี่แหละครับ
ยอมตายแล้วโสตายแล้วนะครับ

แต่ละสิบวันผมว่าไม่เหลือแล้วครับ

มีคนที่ว่าไปเสียชีวิตมาแล้วครับ

ก็แบบนี้แหละครับบางตาเรานี่แหละครับ
ออกมาไม่ได้หาอะไรก็ กินอะไรก็ไม่ได้อะครับ
ทีนี้ค่ะมาดูเจ้าสุนัขทั้งสามตัวนะคะ
เจ้าปีเตอร์เจ้าดำเจ้าหม่อม
สุนัขทั้งสามตัวเจ้าหน้าที่ได้นำไปไว้ที่บ้านแล้วค่ะ
ทั้งสามตัวตอนนี้อาการปลอดภัยดี
แต่ยังมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็บาดเจ็บบ้างนะคะ
ตัวแรกเจ้าปีเตอร์สุนัขเพศผู้วัยสามปี
นี่ค่ะเจ้าปีเตอร์นะคะขนสีดำขาวนะคะ
ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีบาดเจ็บนิดหน่อยที่ขาหน้าซ้าย
ก็จะวิ่งแบบเป๋หน่อยนะคะแต่ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
เจ้าดำสุนัขเพศผู้วัยสองปี
ขนสีดำหน้าท้องขาวอะค่ะแข็งแรงดีไม่บาดเจ็บเลย
มอมสุนัขเพศเมียวัยสี่ปีขนสีน้ำตาลแดง
ไม่มีแผลแต่ว่ามีอาการอ่อนเพลียนะคะ
ก็ยังไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นตอนนี้นอนอย่างเดียว

มันก็มีเรื่องความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
คนไปค้นหาไม่ได้ยินเสียงเลย ทั้งทั้งที่ ใช่
มีเรื่องความเชื่อในพื้นที่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะเป็นที่เคารพนับถือของ คนไทยทั้งประเทศด้วยของคนเหนือด้วยของคนพิษณุโลกด้วยก็คือพระพุทธชินราชแล้วก็พระอุปคุตนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปสอบถามจากท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิศนุโลกพระครูเกษมวาปีพิสัย
ท่านบอกว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ของการค้นหาผู้สูญหายในป่าเนี่ย พระที่วัดบึงกระดานนะได้ร่วมกันทำพิธีสวดมนต์เพื่อเป็นการรวบรวมจิตแล้วก็สื่อสารไปยังป่าทุ่งแสลงหลวง
เพื่อขอให้เจ้าป่าเจ้าเขายกโทษให้กับสี่ชีวิต แล้วก็รวมทั้งสุนัขด้วยนะฮะที่เข้าไปด้วยเนี่ย ที่อาจจะไปทำอะไรลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาขอให้ปล่อยตัวออกมานะครับ
ไม่ให้มีเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีแต่งานที่ฉลองทั้งเจ็ดปีเจ็ดวันเจ็ดเดือนแล้วก็เจ็ดวัน
รู้สึกว่างานสำเร็จไปลาบลื่นด้วยดี
ทีนี้อัตมาภาพก็ เห็นว่าพระอุปคุตเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภ
และเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์สามารถดลบันดาลสิ่งต่างๆได้
ก็สวดมนต์ก็อธิษฐานจิตนะใครประสบทุกเหตุเพศภัยอะไรต่าง
ก็ขอบารมีของพระคุดไปช่วยปัดเป่ากำจัดไปปิดคอ
เปิดของที่ปิดเขาไว้แล้วก็ขอทำของที่มืดให้มันสว่าง
เปิดของที่ปิดไว้ในคุณโยมเจริญ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราได้ข้อมูลจากชาวบ้านนะครับ
บอกว่า คืนก่อนที่จะเจอกันเนี่ยนะฮะ
มีพระสงฆ์ ที่มายังป่าทุ่งแสลงหลวง
ไปปักทูบลงที่พื้นดินสามสิบหกดอก
สวดคาถาอาคมทำพิธีเปิดป่าไม่ให้มีใครบังตา
หลังจากนั้นนะครับก็เจอผู้สูญหายทั้งสี่คนแล้วก็สุนัขอีกสามตัว
พระที่ไปทำพิธีเนี่ยไปกันหลายรูปนะครับ
หนึ่งในนั้นคือหลวงพี่อัน หลวงพี่อันพุทธสโรเมืองสองแควร์เมืองพิศนุโลกนะครับ
หลวงพี่อันบอกว่าเดิมทีไม่ได้ตั้งใจจะไปทำพิธีเปิดป่า
แต่ในใจเนี่ยต้องการจะนำอาหารกับน้ำดื่มไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขาช่วยกันค้นหา
พอไปถึงก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างแล้วในใจก็อยากจะช่วยนะครับ
ก็เลยโทรศัพท์แล้วก็ส่งไลน์มาหาหลวงพ่อก็คือพระครูพิริยะวีรกิจมหาวีโรลูกศิษย์ฤษีลิงดำรุ่นที่เก้า
ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่บวชให้กับหลวงพี่อันแล้วก็มอบวิชาคาถามาให้กับหลวงพี่อัน
ก็เลยไปทำพิธีให้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับพอทำพิธีขอเข้ามาไปนะในคืนวันนั้นนะครับ
ซึ่งหลวงพี่อันบอกว่าเข้าไปในคืนหกค่ำทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็ เลยต้องการให้ผู้ที่หลงป่าเนี่ยอยู่ให้ครบหกวัน
พอครบหกวันเดี๋ยวจะออกมาได้นะหลังจากที่เขามีทำพิธงพิธีอะไรเนี่ยเหมือนกับเขาสื่ออะไรกันได้เนี่ย
หลวงพี่อันก็ไปกับพระที่เป็นเพื่อนพระอีกรูปหนึ่งจุดธูปสามสิบหกดอกสวดมนต์ท่องคาถานะแล้วสุดท้ายแล้วบอกทำพิธีเสร็จได้แค่หนึ่งชั่วโมงฮะธูปหมดดอกพอดีมีเสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนมาบอกว่าเจอคนหลงป่าทั้งสี่คนแล้วก็สุนัขสามตัวแล้ว

กู้ภัยเขาโพสต์ลงมาว่าเจอแล้ว
หนึ่งชั่วโมงนั้นก็คือว่าน่าจะทูบประมาณหมดดอกพอดี
เนาะก็เลยเจอแล้ว ประมาณนั้น
วกด้วยที่ว่าหลวงพี่ก็ได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์
หลายหลายสาย ท่านก็เลยไว้วางใจว่า
ให้ใช้คาถาที่ท่านสอนเรามามาบอกกับพ่อของเด็กว่า
ให้ทำแบบนี้นะแบบนี้นะก็ถามว่าแบบนี้นะอะไรอย่างนี้
ถามว่ามีความรู้สึกไหมมันก็มีความรู้สึกอยู่นะ
เรารู้สึกว่าอย่างวันนี้ก็ต้องเจออะไรอย่างนี้
อ่าก็เอาเป็นว่าช่วยเหลือกันจนออกมาได้ปลอดภัยเรียบร้อยนะฮะ